สวัสดีค่ะ

โกรธไหมเธอ โกรธใช่ไหม พูดถึงมา โกรธใครไม่อยู่ด้วยโกรธโกรธคุณแม่สิเขาสาปแช่งคุณแม่คุณแม่ไปกับเขาไม่หลอกเขา จริงเหรอด่าเหรอ
มันอยู่ที่ไหนล่ะเมื่อวานเนี่ย หลอดไปไหนมาอียิปต์
มีหัว หัวมาด้วย อันนี้เป็นเครื่องเครื่องหัวของสามัญชนหรือ นี่ไงมี หัว

ซิเต้นให้ดูหน่อย เบลลี่ เบลลี่ อะไรนะเบลลี่ แดน อ๋อเบลลี่แด

ก็อรยธรรม หกพัน เจ็ดพัน ปีคุณแม่คนเลิศมาก

คือเหมือนเรา ไม่เหลือแล้วหมายถึงว่า

ก็ไปรู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยน่านับถือ

คือเมื่อก่อนคนว่าเก่งแล้วสร้างพิรมิตใหญ่ถูกไหม

จนเราอะไปดูปีระมิดที่ใหญ่มากคุณแม่แล้วเรา

แต่ว่าเป็นเหมือนเอาน้ำแล้วใช้แรงน้ำดัน

แต่ตัดก้อนหินได้ไงได้เรียบเหมือนเอาเลเซอร์ตัด

เขาเหมือนต้องเอาไม้เนี่ยใส่เข้าไปใช่ไหมคะ
แล้วก็เอาน้ำเติมเข้าไปเพื่อให้ แรงไม้ดูดน้ำ

จะไปปาร์ตี้นี่ เหมือนปาร์ตี้ไม่หรอกค่ะ ตอนนี้คือเปิด ไอ จี แล้วเวลาเขามาขายอะไร
ก็ เป็นทาส ซื้อ อ๋อเป็นทาสซื้อเห็นไหมล่ะเนี่ยแหละ เป็นคนเป็นอย่างนี้กันเยอะ ไม่ตัวเองดู ไม่ตัวเองดูวันนั้นที่ ก็ยังดีกว่าไปช็อปฮ่องกงปะ ซื้ออะไรที่
มานั่งเล่าข่าวว่าเกี่ยวกับ
ก็ใช่ก็เสร็จวันศุกร์ที่เราเล่ากันว่าแก้ปีชงอะ เผาธูปอะไรใหญ่ใหญ่ธูปที่คุณลง ถูกใจมากไปแก้ปีชง อีหนุ่มบอกว่าวัด

เพราะว่าพี่ผัดได้พึ่งพาใส่มดดำบ้านปลาย
แต่วันนี้ขอให้เจ้าของวันเกิดรวยสุดแล้วกันนี่

Birthday แล้วเอาเค้กแบบว่าเป็นครีมครีมไม่ชอบ
อันนี้ก็จากหมูทอดเบรกแตกนี่ไหมจะโทรไปสั่งได้นะคะ
อันนี้เขาก็ ไอเดียเนอะ กลับมาจากอียิปต์
ก็คือพี่เหมียวแหละที่อายุพอกันที่รู้สึกคุ้นชินค่ะ

เธอเป็นตัวแทนทีมงานอวยพรให้พี่เหมียวหน่อย
ไม่กล้าค่ะให้พี่ผัดกับพี่มดนั่นแหละ
ขอให้พี่เหมียวอยู่ยงคงกระพันธ์อายุกี่ปีกี่ปี

สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะอะไร ขอให้พี่เหมียวเป็นพี่เหมียวที่มีความสดใสนาอีฟเป็นแบบ feeling แบบเป็นเด็กน้อยอย่างนี้ตลอดไปเพราะว่าหนูเห็นพี่เหมียวมา
ตั้งแต่ไหนแต่ไรพี่เหมียวจะเป็นแบบนิดอย่างนี้น่ารักพี่
เหมือนดอกไม้บานในโลกใบนี้เธอคือดอกไม้บาน ที่มันพูดมาทั้งหมดไม่เหมือนตัวฉันเลยสักอย่างเดียว เขาไม่รู้ตัวไงเรานี่นะไปไหนเราเดินตามพี่เหมียวตลอดเลยนะ
พี่เหมียวเขาแบบมีสติปัญญานะ

หมูทอดหมูทอดเบรกแตกเขาทำอย่างนี้ให้ออกงานได้เลยนะ

แล้วก็ขอให้อยู่คู่กับข่าวใส่ไข่
ซึ่งเรากำลังจะก้าวสู่ปีที่หกจริง

พี่ผัดยังอยู่คนอย่างพี่มันไม่ตายง่ายหรอก

ที่ป่วยจะตายถ้าตายมันตายแล้วนะ

มาเข้าข่าวแรกก่อนที่เวลาจะหมดนะคะ
ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คนร้ายไม่ทราบชื่อนะฮะ
แต่ว่าเห็นรถจักรยานยนต์ว่าเป็นสองคน
ทะเบียน เก้าจสามห้าหนึ่ง ของบิ๊กโจ๊กค่ะ
ก็ท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
เป็นที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

บิ๊กโจ๊กท่านก็จอดรถเอาไว้ที่บริษัทสุรวงศ์สาลิ
จำกัดถนนสุรวงศ์นะฮะเนี่ยแขวง
แล้วก็เนี่ยเห็นนะฮะที่เห็นเนี่ยเขาจะเดินเขาจะขับเลยไปก่อนนะคะคน

อ้าวโถดูตอนกลับมาด้วยสิ
พบว่าบริเวณประตูฝั่งซ้ายของรถเนี่ย

มีร่องรอยถูกกระสุนปืนยิงไม่ทราบขนาดจำนวนเจ็ดนัด
ทางด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็เปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มาทานข้าวแล้วก็แวะทำธุระที่ย่านนี้แหละ
แล้วก็จอดรถบริเวณที่จอดรถจนกระทั่งถึงเวลากลับ
เอ้า มีรูอยู่เจ็ดรูจึงประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบไว้
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ทราบว่าเนี่ยนะฮะ
ที่ประตูประตูข้างล่างคนคนนั่งอันข้างหน้าโดนก่อน

เอ่อมันก็มันก็พูดได้หลายอย่างคือท่านก็บอกว่า
ไม่ทราบว่าคนร้ายมีจุดมุ่งหมายอย่างไร
แต่จากดูวิถีของกระสุนเชื่อว่าประสงค์ต่อชีวิต
ที่ผ่านมาไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งส่วนตัวกับใคร
แล้วก็ทำหน้าที่ปราบรามอาชญากรรมทุกประเทศประเภท
โดยมีความมุ่งมั่นตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมา
จากนั้นก็กล่าวอีกว่าสิ่งที่กังวลเป็นห่วงก็คือ

มีผู้คนพลุกพล่าน ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก
จึงอยาก ให้ตำรวจเร่งล่าตัว มือปืนเนี่ยมาให้ได้โดยเร็วที่สุด ใช่

เฉพาะด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งนี้มองว่าเหตุการณ์นี้นะฮะในที่ในที่เกิดในที่ชุมนุมคนเนี่ยจะยิ่งกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเป็นปัญหาแบบนี้อาจจะ
ต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวด้วย ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า หลังจากการประชุมชุดสืบสวนก็พบว่ามีความคืบหน้านะคะ โดยสอบถามเบื้องต้นที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องประเด็นชู้สาวแน่นอน ความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวขัดแย้งธุรกิจและการ
อย่างดี เนื่องจากมีความชำนาญในเส้นทางก็การตรวจสอบเนี่ยม.
พระรามสี่แล้วก็เข้ามาที่ถนนสุรวงศ์แล้วก็ใช้พอก็แล้วก็ขับเลยไปก่อนจากนั้นก็ยิงแล้วก็ขับย้อน

แล้วก็ยิงไปที่รถก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายออกจาก
เนียนเลย คือใช่ค่ะ เนี่ย ก็ลองถ้าถ้ากดสูง กดต่ำ
คนต้องกระจกแตกเนี่ยคนคนรู้อันนี้คือไม่

ทั่งบิ๊กโจ๊กกลับมา ที่แต่ตำ
ปับปับเจ็บเสียงเสียงมันจะทึบๆใช่ไหม ตำแหน่งที่ยิงถ้าโดนก็คือแค่เข่านะ ขาเข่า แต่ไม่โดนเลยดีแล้วอุ้ยท่าน ขา เป็นได้นะฮะ คือการที่เขาเขาเขายิงกดกดลงไปเนี่ยก็ก็ก็แปลได้หลาย

วันนี้คุยกับคน จริงคือน่าจะขู่ ก็น่าจะรู้ได้ด้วยว่าไม่มีใครนั่งในรถ

แล้วต่อหน้าแบบชุมชนอย่างนี้เลย

แต่อันนี้คงแบบว่าเอาให้ขู่

ทรงเมตตาท่านบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันมีความร้ายแรงนะ
ไม่เกี่ยวว่าจะเกิดขึ้นกับนายตำรวจหรือบุคคลทั่วไป
เพราะมีการยิงปืนเกิดขึ้นใจกลางเมือง
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวและมีผู้คนจำนวนมาก

เบื้องต้นบิ๊กโจ๊กก็ให้ปากคำแล้ว

แล้วพลตำรวจเอกมาทำคดีเลยนี่ท่านวีระชัยมาเองเลย นี่อะ

อันนี้คือแล้วว่าจงใจเพราะว่าทำคือจะ

เพราะว่าอย่างที่บอกว่า พี่โจ๊กก็แบบว่าตลอดปีที่ผ่านมาคนพูดถึงเขาก็เยอะเหมือน
กันทำคดีเยอะ ทำคดีใหญ่ๆขัดขัด เรื่องเหมือนกัน

เพราะคุณแม่ชอบก้มอยู่ในรถไง
คนอื่นจะโดนเข่าคุณแม่คืออาจจะโดนอย่างอื่นเลยนะ
โดนหน้าโดนโดน ทำไมคิดออก

เนี่ย อันนี้เลิศ อะไร อันนี้เลิศ

กี่แชร์ที่แบบล้มๆกัน โอ้ เป็นร้อย พี่ รู้ไหมว่าคดีแชร์เล็กแชร์น้อยแม่มณีอันหนึ่งไหนจะมีทีเอาที่แบบ สิบ ไอ้นั่นคือแบบว่าผลพวง ทีดีไงสามดีไง น่าจะสามถึงสี่ แม่มณี เป็นร้อยเลย แชร์เล็กแชร์น้อย เยอะแม่ ร้อยเหรอ แชร์เด็กสิบสี่ โฟเร็ก โฟเร็กถือเป็นแชร์แม่โฟเร็กถือเป็นแชร์ไหม
ชื่อดารามาเนี่ยเยอะทั้งนั้นเลยนะมีดารารู้เห็นเกี่ยวข้องกันเยอะ
ไปหมดเลยนะไอ้ Forex สามดี เนี่ยแต่มันแค่ยังไม่ไล่ชื่อมา ยังไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเมื่อไหร่ เพราะมีการยึดทรัพย์ไปบ้างมา
แล้วแต่ในขณะเดียวกันแชร์ที่แบบว่าคนพูดถึงเยอะเหลือเกินคือแชร์แม่มณี

ไอ้เฟอร์เล็กสามที่ไอ้จ๊ะโดนไปเป็นสิบนะ

หนูโดนสิบหก โอ้โหทำมาหากินมา

มันเห็นมาตลอดว่าแรกมันได้ดอกเบี้ย

มันจะ หมด งานเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเอาเงินวางไว้เฉยๆอย่างเงี้ย เงินมันก็จะไม่โตนางก็ไปหาทุกวิถีวิทางทุก กอบโกยได้เป็น ระยะ อืม
ทุกวิถีทางแต่สิ่งหนึ่งจำไว้เลยนะถ้าเราเป็นดา
รานักร้องนะถ้าเราไม่รู้อะไรจริงนะอย่าไปทำโดนโกงมาล้วน
กองทงกองทุนก็ไม่เร็วเท่าอย่างนี้ใช่ไหม ขอให้ยึดหลักเมื่อปีที่แล้วว่าแรงแล้วใช่ไหม

เงินถ้าอยู่ในบัญชีของเรา

เงินจะเป็นของเรา
ก็ต่อเมื่ออยู่ในชื่อของเรา
คุณแค่คิดจะโอนคุณแค่คิดจะเบิก

มันไม่ใช่ของเราแล้ว ถูก บินไปแล้ว

จริงเหรอ โดนไปโดนไปหมื่นกว่าบาทค่ะแม่

นี่เด็กบาร์ออฟแฮกเธออีกแล้วเหรอ
คือบัตรนี้ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยคุณแม่

ก็มีโอนเงินเป็นสกุลดอลลาร์ออกไปไหมแม่
โดนกันหมด ก็คุณดูว่าปีที่แล้วที่เราอ่านข่าวกันอะ หมื่นกว่าบาท
แล้วตามไง สรุปแล้วคนที่โกงเงินในบัญชีคืออะไร
พนักงานแบงค์ทั้งนั้น เนี่ยก็เรื่องกูก็พอโทร
โทรไปอายัดเมื่อคืนเขากำลังตรวจสอบให้
คือมีการโอนเงินไปให้บัญชีต่างประเทศเนี่ยครั้งละ

หนูอาจจะเพราะหนูอยู่ต่างประเทศก็ได้เพราะไม่ได้ใช้เครือข่ายมัน
พอกลับมาถึงเมืองไทยลงสนามบินสุวรรณภูมิปั๊บ

มีการแบบว่าที่จริงโอนห้าครั้งแต่ไม่สำเร็จสองครั้ง
เสร็จไปแค่สามครั้งก็เลยโดนหมื่นกว่าบาทโดนครั้งละร้อยกว่าดอล

ทุกวันนี้ตัวเองนะตัวเองจะเหมือนจะทันสมัยนะ
เหมือนจะแบบว่าทุกอย่างสิ่งเดียวที่ไม่กล้าใช้คืออะไรรู้ไหม
เธอก็มีนี่ตอนนั้นเธอบริจาคอะไรเธอก็โกรธทันที

ก้อนเดียว ก้อนเล็ก ก้อนหนึ่งเพราะว่า
ใส่ไว้ไม่เกินเท่าไหร่ สองแสนห้าแสน

เพราะฉะนั้นคือไม่รู้อะยังเชื่อแต่รู้ว่าในอนาคตเงินสดมันจะหมดไปจากโลกนี้
มันจะหมดไปจริงแต่ขนาดเดียวกัน

เคยเอาเงินใส่ไว้ล้านหนึ่งอย่างนี้
พี่แบบแป๊บเดียวมันหมดโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยมันเกี้ยวไปไหนหมด
อะมันไปก็คือไม่ได้เหรอ?
มันได้แต่เรา มันสนุกเกิน มันสนุกเกินพี่โดยที่ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย แต่มันมีหัวแหลกมันหัวแหลกหัวแตก
ก็เลยคิดว่าไม่เอาละต่อไปนี้ให้มีคนควบคุมด้วยกัน
แต่ในขณะเดียวกันเราพูดถึงแชร์แม่มณี
เราติดตามข่าวแชร์แม่มณีมากันตลอดทั้งปีเนี่ย
เมื่อวานนี้นะครับอีกหนึ่งคนเราเห็นแล้วว่าแม่มณีจ้างดาราเยอะเหลือเกิน
ดาราหญิงดาราชายวันดีคืนดีมาที่แกมมี่บอกจะมาทำละคร
วันดีคืนดีบอกจะทำรายการแม่มณีหนีเที่ยวอะแม่มณีไปเที่ยวเนาะ

โอ้โหตายแล้วเอาคนนู้นคนนี้เข้ามาติดต่อพิธีกร
สมมุติเขาจ้างคุณเล่นหนังเนี่ยเขาจ่ายเงินค่าตัวก่อนเลย
เราก็ต้องสบายใจ

มีรายการแม่มณีหนีเที่ยวเสนอตามช่องต่างเยอะแยะ จ้างนี่ด้วยเขาไปจ้างทำเพลงนะ แม่มณีแม่
มานีหนีเที่ยวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่จิงเกิลมีเพลงแม่มานีแม่มานีเลยแม่ แต่ยังไม่มีการจ่ายตังค์ เราร้องได้ จิงเกิล แต่ยังไม่มีรายการนั้นใช่ไหม ไม่มีการจ่ายตังค์ แต่เริ่มถ่าย แล้วเรื่องจริง

ราผู้หญิง แม่ผัดไม่ได้ไปกับเขาแน่นอน รอดไป

แต่แม่มณีตัวจริงเนี่ยเป็นข่าวที่ฉันเป็นในฐานะนักข่าว

โกรธช่างแต่งหน้าตัวจริงนางผิวพันธ์ดี

ล่าสุดดาราก็เริ่มมีการแบบว่าตอนนั้นโอ้โหเขาจ้างดารากันสู้ตายเลยนะ
ล่าสุดจ๊ะเนี่ยพร้อมกับนายมนตรีบานเย็นทนายความเนี่ย
เข้าไปพบคุณปิยสิริวัฒนวรางกูลเนี่ย
เพื่อให้คำในฐานะพยานคดีแชร์แม่มณีเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อาสยามบอกว่าตนเองเนี่ยได้ว่าจ้างจากได้รับการว่าจ้างจากแม่มณี
หรือนางสาววันธนีเนี่ย คือหน้าที่ของนางคือไลฟ์สด
ไลฟ์สดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแบรนด์มะนิรา คือสร้างแต่แบรนด์แต่ไม่มีของขายอะ
แต่จัดงานยิ่งใหญ่ค่าอีเวนต์ไปหลายล้านเลยนะนะฮะเมื่อเดือนสิงหาคม
แล้วก็เป็นพิธีกรทั้งหมด สิบสอง เทปผ่านเน็ตไอดอลคนหนึ่ง
หลังจากรับงานถ่ายจริงเพียงแค่สามเทปแต่เชื่อไหมถ่ายสามเทปเอง
แต่ได้เงินมาทั้งหมดเลย โอ้ ที่ว่าจ้างไว้กี่สิบเทปได้หมด สิบสองเทปถ่ายไปสามเทป
ให้เงินมาสิบสองเทปเลย ได้รับได้รับค่าจ้างทั้งหมดเลยตั้งแต่เทปแรกนะ
จำนวนไม่ถึงสิบล้านบาทด้วยคุณบางคนบอกอุ้ยน่าจะได้สิบล้านบาท
นางบอกว่าไม่ใช่ เทปประมาณอุ้ย เทปละล้านเหรอใครจะจ้าง เยอะไป
มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ว่าเทป สองเทปสิบสองล้าน ล้านสอง ถ้าเทปละแสนอะสมมติเทปละแสน มากกว่านั้น ถ้าไลฟ์ทีเอาจริงคือเอาปกติ rate ดาราทั่ว
อาจจะรวมกับค่านี่ไง นี่ไงที่ที่นอกจากค่าไลฟ์สดแล้วยังมีค่านี่ไงคุณแม่เป็นแบรนด์นี่ไง brand ambassador สองแสนนะ Brand ambassador อาจจะได้ นะฮะ อันนี้ถึง
คิดว่าเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งคิดว่าเป็นแบรนด์ของธนาคารแห่งหนึ่ง
พอทราบข่าวก็ตกใจยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยลงทุนหรือทำธุรกิจกับแม่มณีและไม่เคยชักชวนใครมาร่วมลงทุน
และการให้ปากคำวันนี้เป็นการเข้าพบในฐานะพยานโดยไม่ได้นำหลักฐานเป็นสลิปการได้นำหลักฐานสลิปการโอนเงินค่าจ้าง
ให้พนักงานสอบสวนดูว่าหนูเป็นดาราดาราก็ได้ค่าจ้างปกตินั่นแหละ
ไม่ได้โดนโกงนะแต่มาเป็นพยาน
ตอนนี้แม่มณีอยู่ในคุกถูกต้องไหมนะฮะแล้วก็กำลังจะเรียกพยานเป็นพยานฮะแล้วคิดว่าน่าจะมีดาราอีกหลายคน
ตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนกองคดีทุจริตการเงินนอกระบบเนี่ยกรณีถูกระบุว่าเข้าไปเกี่ยวข้อง
ชักชวนให้ร่วมลงทุนแชร์เทรดเงิน

ไม่ใช่ ฮะพิงกี้เป็นคนพูดอย่างนี้ อันนู้น ฟอเล็ก
กี้เนี่ยเป็นดาราที่ปรากฏตัวในภาพถ่ายของเอ่อ

เป็นแบบว่าคุณอภิรักษ์เนี่ยเป็นคู่กับดาราสาวในหลายสถานที่
ซึ่งพิงกี้เป็นหนึ่งในดาราดังที่เข้าไปร่วมเปิดตัว

เพราะฉะนั้นพิงกี้น่าจะเป็นดาราคนต่อไป

เพราะว่าพิงกี้เนี่ยเหมือนกับว่าพี่ชาย

ขณะนี้คุณพิงกี้สาวิกาแล้วก็สมาชิกในครอบครัวเนี่ย
ได้เข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ยึดทรัพย์มาได้ยึดทรัพย์มาได้เยอะ
ยึดทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเป็นเงินสดอะไรอย่างนี้ของของอภิรักษ์เนี่ย

เป็นคอนโดสี่สิบคอนโดหลังตึกแกมมี่
คือ เทียบกับที่หายไป
เอางี้ดีกว่าอภิรักษ์เมื่อก่อนไปแขกรับเชิญรายการหนู

ชีวิตอภิรักษ์เปลี่ยนไปในรายการบอกเก้าเล่าสิบตอนเราทำบอกเก้าสิบจำได้ไหมแองจี้

เปลี่ยนไปสี่ไม่ถึงห้าปี
กลายเป็นเศรษฐี อู้ฟู่
ไม่ใช่ร้อยล้านนะคะหลักพันล้านค่ะ
เด็กคนนึงดังมาคุณลองไปดูประวัติของอภิรักษ์คนนี้สิ
เด็กคนนี้เริ่มต้นรู้จักจำจำตั้มเซจองตั้มเซจองเลขาฉันได้ไหม

คุณคิดดูเมื่อก่อนการทำศัยกรรมหลายรอบวงการในประเทศไทยเราตกใจ

มาออกในในฐานะการทำศัยกรรมหลายรอบสักพักหนึ่งเปลี่ยนไป

ก็เป็นเด็กเชียงใหม่ เด็กเชียงใหม่
สักพักนึงไอ้พวกที่เข้ามาทำงานในเฟอร์เรคตอนนั้น
เป็นเด็กตัวสี่ตัวห้าตัวหกของหนังต่างละกองละครต่าง
โดยผู้ชายเกือบทั้งหมดแล้วก็เริ่มมีดาราเข้ามามากมายมากมาย
ในที่สุดคุณจะเชื่อไหม เงินหมุนเวียนต่อครั้ง
เขาบอกว่าช่างแต่งหน้าทำผมหมดไปคนละสามสี่แสนอะ
คนสูงสูงสุดเนี่ยหมดไปแบบว่าคนละสิบยี่สิบล้าน
คนที่ลงทุนปีสองปีแรกสามปีแรกปรากฏได้เงินคืนไว้
แต่ใครที่ลงทุนเมื่อปีที่แล้ว คนที่ลงทุนเมื่อปีที่แล้ว
ปรากฏว่าไม่ได้เงินคืนทั้งต้นและดอก
ก็เหมือนแม่มณีไงใช่ไหม
เรื่องเดียวกัน เก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เหรอ แต่แม่มณีวันที่ติดคุก
เมื่อปีที่แล้วนะฮะแม่มณีวันนี้ติดคุก

ล้านอยู่ไหน ไม่รู้ ไม่รู้ อยู่ไหน ไม่รู้
แต่เฟอร์เล็กสามดีรู้ว่าเงินอยู่ไหน
เงินเริ่มเริ่มมาบ้างซึ่งเป็นไปได้ว่าผู้เสียอาจจะได้คืนสัก
สมมุติเขาถึงเวลาปุ๊บคุณไปแจ้งความว่าคนตัวเองลงทุนไป
อาจจะได้คืนครึ่งนึงหรืออะไรอย่างนี้อาจจะได้คืน

เขาบอกว่านี่จ่ายค่าดาราทีเทพเกือบ

อย่างคิวพี่ผัดยากมากอย่างนี้

เขาจ้างดาราผู้ชายล่ำตัวใหญ่

เขาชอบรายการเขาไปโฟกัสกันที่รายการหนีเที่ยวนะ

ก็หนีเที่ยวไปหนีเที่ยวมาก็กำลังอยู่กับ

ไปหนีเที่ยวอยู่บนเกาะไง แม่เขาติดใจทำไมเขาไม่จ้าง เขาจ้างแต่ผู้ชาย โอเค โอเค กระเทยก็ไม่จ้าง
จบไหม เออแล้วผู้ชายตัวผอมๆเด็กๆก็ไม่จ้าง สบายใจยัง จ้างอ๋อลำลำ อ๋อมาเคาะประตูบ้าน ใช่ใช่ค่ะผัดไทยถูกค่ะถูกกับผัดไทยค่ะ
วันที่โดนอะวันที่โดนวันแรกก็อยู่กับใครอะ

ป่วยแปดคุณจะเชื่อไม่เชื่อ
อยู่คอนโดใช่ไหมอยู่ชั้นแปดอะ
ปกติเป็นคนไม่นอนปิดผ้าม่าน
เพราะว่าจะใช้แสงตอนเช้าเป็นตัวทำให้ตัวเอง

แต่เมื่อเช้าเอ๊ะทำไมวันนี้
เนี่ยเมื่อเช้าเมื่อเช้านึกว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปอะ เป็นอย่างนี้จริง
เหมือนมันมันขมุกขมัวมัน สีขาวใช่ไหม
มันเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วอาการนี้เลยเราก็เลยรู้สึกว่า

ปรากฏว่านี่ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
จากการรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
โดยกองจัดการคุณภาพอากาศและก็เสียงสำนักสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพ
ตรวจวัดได้ สามสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

โอ้โหนี่โดยปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น
โดยพบที่พื้นที่บริเวณฝุ่นละอองเกินมาตรฐานเนี่ย
เริ่มกระทบต่อสุขภาพไปเนี่ยสามสิบเจ็ดพื้นที่แล้วพี่เหมียว

เพื่อเป็นการควบคุมนะคะปัญหาในการเผาในที่โล่ง

บางทีก็ยังเผาขยะอยู่นะคุณ
ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพเนี่ยนะคะก็ได้อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ออกประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ
โดยกำหนดให้เผา ให้การเผาในที่โล่งเนี่ยได้แก่เผาหญ้านะคะ
เผาเอ่อตอซังข้าวเผาขยะเนี่ยเห็นบ่อยมากเผาขยะ
เป็นแหล่งก่อเหตุรำคาญเนี่ยนะคะ เป็นผู้ดูแลพื้นที่เหล่านี้
เพื่อไม่ให้เป็นการเผาในที่โล่งฝ่าฝืนนะคะพี่เหมียวค่ะ
อย่าเผาเด็ดขาดเพราะว่าจะระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนค่ะ
แล้วก็ปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทหนูทั้งจำทั้งปรับนะ
โอ้ยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคาดว่าสภาพความกดอากาศต่ำในสัปดาห์นี้นะคะ
ก็จะส่งผลให้เกิดฝุ่นสะสมในที่ที่อากาศนิ่งมากขึ้น
เช่นยังไงพี่ลมมันไม่พัดใช่ไหม
ลมมันไม่พัด ออกอ่าวไทยเลย
แล้วก็เมื่อรวมกับฝุ่นที่ประชาชนต้องเผชิญในชีวิตประจำวันจากปริมาณรถยนต์
อันนี้ก็เรื่องใหญ่นะโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยนะคะ
จะยิ่งทำให้สถานการณ์ฝุ่นยิ่งเพิ่มสูงขึ้นสะสมหนาขึ้นนะคะ
ในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด มกราคมนี้ก็คือ before วันเด็กเนี่ยนะคะ อืม
ทั้งนี้นะคะใช่ทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมนะได้ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่าง
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการลดมลพิษ แล้วก็สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนนะคะ
ช่วยกันว่าอย่างนี้คะเช่นอย่างที่บอกไปนะลดการเผาทุกชนิดนะคะ
แล้วก็ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกันไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ
ช่วยกันแก้ปัญหาอย่างไรก็ตามนะคะ ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับฝุ่นได้นะคะ

คุณไปดูตอนนี้ทีมงานของเราสิบคนเป็นกี่คนอันนี้อันนี้

เอาง่ายตัวเองไปอยู่น้องคายมาสามวัน

นอนริมแม่น้ำโขงพี่คุณลองไปชีวิตสักครั้งหนึ่งตอนนี้

คุณลองไปหายใจที่ริมโขงหนองคายนครพนมอะไรอย่างนี้
งั้นเราชวนไทยรัฐไปทำข่าวใส่ไข่

คัญมันแบบติดแม่น้ำแล้วยิ่งไปอยู่ตรงนั้นที่ชีวิตมันแบบว่ารู้เลยว่ามันดี

ของเราเนี่ยสมุทรปาการติดโผล่ทุกครั้ง
สมุทรสาครสมุทรปราการ สมุทรปราการก็ติดทะเลก็ ด้วยกันนี่ เป็นเมืองอุตสาหกรรมอีก ก็โดน
ถ้าสมมุติคุณจะคิดว่าฝุ่นมันออกออกทะเลได้หมดออกไหมล่ะ

เขาบอกว่ากลายเป็นว่าจุดสูงสุดของกรุงเทพแทนที่จะอยู่ในตัวเมืองอย่างกรุงสุขุมวิทย์อโศก
ไม่ใช่นะไปอยู่สมุทรปาการเกือบหมดจริงเหมือนครั้งหนึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า สูงอยู่ที่ไหน
อุดรเชียงใหม่อย่างนี้ โอ้แน่นอนแอ่งกระทะนะ
เธอเป็นฝุ่นของฉันภัยแรงหนักพอพอกันก็ปีนี้หนักแน่นอนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ปภหรือว่ากรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
ก็ประกาศแล้วว่า จะต้องมีการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินเนี่ย
จังหวัด หกสิบเก้า อำเภอ สี่ร้อยยี่สิบ ตำบลละเอียดเหลือเกินพอคุณเอ้ย
หมู่บ้านนะคะแยกเป็นภาคเหนือสี่จังหวัดที่จะแรงนะคะ
คือก็แรงแล้วแหละเชียงรายน่านเพชรบูรณอุตรดิษฐ์ ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองอำเภอนะ โอ้โห
คือมีสี่ สี่ สี่จังหวัดแต่ว่า ยี่สิบสองอำเภอทำไมฉันคันจมูกอะไรพูดถึง พี เอ็ม
มันอยู่กับชุดแม่ผัดมันอยู่กับชุดแม่ผัด ชุดผัดไทยเหรอ?
ซักแล้ว ส่วนภาคอีสานนะคะก็เจ็ดจังหวัดค่ะนครพนมมหาสารคามบึงกาฬหนองคายบุรีรัมย์กาฬสินธุ์และนครราชสีมาอันนี้แรงนะคะ
รวม สามสิบเอ็ด อำเภอ สองร้อยสิบห้า ตำบลค่ะ ก็ สองพัน กว่าหมู่บ้าน
ส่วนภาคกลางก็มี สาม จังหวัดคือเมืองกาญฉะเชิงเทราดูภาพนะฮะ
แล้วก็อุทัยธานีทั้งหมดรวม สิบหก อำเภอ แปดสิบ ตำบล แล้วก็ หกร้อยสี่สิบเก้า หมู่บ้าน
ท่านอธิบดีก็บอกว่ากรมป้องกันของเราเนี่ยก็ได้ร่วมกับหน่วยทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งด้วยการสนับสนุนแจกจ่ายน้ำกับบรรดาผู้ที่เดือดร้อน
อย่างต่อเนื่องอีกทั้งประสานจังหวัดเตรียมพร้อมนะคะในการแก้ไขปัญหาคือทำล่วงหน้าด้วย
ด้วยการจัดชุดปฏิบัติหาข้อมูลสถานการณ์น้ำและข้อมูลแหล่งน้ำ
และปริมาณในการใช้โดยเฉพาะต่างจังหวัดนะคะต้องต้องแยกเป็นทั้งอุปโภคและน้ำเพื่อการเกษตร
ตอนนี้เนี่ยจะจากการเกษตรน่าจะ

ตัวเองในฐานะไปดูมาให้เห็นกับตา
เขาจัดทำบัญชีแหล่งน้ำก็คงจะเอาไว้กินให้พอก่อนเถอะ

ไม่ใช่น้ำแดงเธอฉันไปเห็นของจริงมาเมื่อวานนี้

แม่น้ำโขงไม่เคยต่ำต้อยขนาดนี้

อ่ามันก็เดินโอ้ยตายละ

ตอนนี้คือเอาง่าย

ซึ่งคนก็ถามอีกว่ามันอะไรเกิดขึ้น
เราจะต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้

เมื่อปีที่แล้วฝนไม่ได้เยอะ มีพายุมากมายแต่ตกใต้เขื่อนแล้ว
นี่นี่นี่ ที่โขงประวัน นี่โขงใช่ไหม ที่ที่ไอ้น้ำท่วมหนักๆเลยนี่ที่ไป ช่วยกันลงแม่น้ำโขงแล้วลงทะเลไปหมดแล้ว มัน ไม่ได้ช่วยอะไรพี่ ไปหมดแล้ว ไม่อย่าลืมว่าเขามีเขื่อนกี่เขื่อน

กั้นหมดเลย กั้นหมดเลยวันนี้คุณเจอปลาแม่น้ำโขงหนึ่งตัวเนี่ยยิ่งกว่าเจอไอ้ทองอีกนะ เขาก็ไม่พอไง
มันไม่มีให้คุณแล้วแล้วก็ปรากฏว่าไปดูแม่น้ำของตัวเอง
ขอนอนใกล้กับแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงโคตรใสใสเหมือนทะเล
ไม่ดีฉันบอกอุ้ยดีใจจังเลยไหมคุณมดดำไม่ได้นะ
เพราะอะไรไม่มีตะกอน เนื่องจากว่าเขื่อนมันกั้นตะกอนมาหมดแล้ว
ประเด็นคือว่าเราจะไม่มีน้ำอย่างนี้กันไป
คนกรุงเทพของเราคุณอย่าชะล่าใจคุณใช้น้ำทะเลกันอยู่นะฮะ
วันนี้บางคนบอกว่ามีเครื่องกองน้ำแล้วเปิด
คุณแม่วันนี้เลยคุยกันน้ำน้ำปลาปลาแถวบ้านเค็ม
หมดแล้ว อย่ากิน ถึงเวลาที่เราจะต้องซื้อน้ำกินกันแล้วเค็ม
น้ำจะแพงเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่

เพราะฉะนั้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
เอาง่ายเราอดทนนะฮะ
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา หกเดือน

เดือนแรกมีแนวโน้มว่าฝนแม่งจะไม่ตก
ถ้าฝนไม่ตกวันนี้คือจุดเริ่มต้นของคำว่าวิกฤตภัยแรงฮะ
เพราะฉะนั้นปัญหาน้ำเข็มลุกกระทบต่อการผลิตปลาปลา
บางจุดของกรุงเทพมหานครเนี่ยน้ำปลาปลา
กลายเป็นน้ำปล่อยแม่ปีชงสงการหยุดปล่อยปลานะฮะ

น้ำมันกร่อยหมดแล้วณวันนี้

เราก็ไปเบรกแรกว่าไปครึ่งรายการแล้ว
เพราะเรื่องน้ำนะ ดูแล้วเนี่ยเดือดร้อนสำคัญเลยนะ

น้ำใช่ไหมเดี๋ยวมีอย่างอื่นอีกปีนี้เขาบอกเราจะเจออย่างอื่นอีกเยอะ
ช่วงหน้าแชร์กันสนั่นภาพถ่ายติดวิญญาณ อะ ที่อำเภอปาย
คราวนี้มีเฟซบุ๊กนะฮะห้องภาพมุมสงบได้ออกมาโพสต์ภาพวิวของ ที่อำเภอปาย
ตอนนี้อากาศน่าจะดีถูกต้องไหมอำเภอปลายที่แม่ห้องศรเนี่ยดี
แต่อำเภอปลายนี่เขาบอกเป็นเมืองอีกเมืองที่แบบมีเรื่องเล่ามากมายเนอะ
คนไปถึงก็บอกอุ้ยจะต้องถ่ายภาพวิวนะ
ก็มีการแชร์ภาพห้องภาพมุมสงบเนี่ย

ของสะพานที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศรเนี่ย
ซึ่งคนถ่ายระบุว่าตอนที่ถ่ายภาพนี้
มีพระพิสุเนี่ยเดินอยู่กลางสะพานหนึ่งรูปเท่านั้น

พระเดินอยู่กลางสะพานหนึ่งรูปเท่านั้น นะแต่ปรากฏว่าเมื่อซูมดู
คุณเห็นตรงสี่เหลี่ยมไหมฮะ กับพบดวงตาของผู้หญิงชรา เห็นสิ
ทั้งตัวเลยจ้ะ จริงนะฮะมีแต่สีขาวไม่มีลูกตาดำด้วยนะ
โดยโพสต์ดังกล่าระบุข้อความว่าน่ากลัวมาก
ภาพนี้ผมถ่ายที่ปลายนี่ดูสิดูสิ
ภาพถ่ายเนี่ยผมถ่ายจากสะพานเข้าอำเภอปลาย
จังหวัดแม่ห้องศรเนี่ยซึ่งเป็นจุดที่ผม
หยุดพักยืดเส้นยืดสายแล้วก็ถ่ายภาพ
หลังจากนั้นผมก็เลยลงไปถ่ายจากมุมด้านล่างถ่ายขึ้นมาฮะ
สิ่งที่อยากจะถ่ายคือถ่ายเพื่อเอาบรรยากาศ
แล้วตรงนั้นมีพระอยู่รูปเดียวยืนอยู่บนสะพานเขียว
แต่ผมซูมดูภาพก็มีคนชะลาคนนึงนะฮะยืนอีกมุมหนึ่ง
เขากำลังมองมาที่ผมผมก็ซูมเข้าไปดูชัด
ก็เห็นว่าลูกในตาของเขาเนี่ยมีแต่สีขาวนี่แหละคนขี้ขาดหรือเปล่า
หลังจากนั้นผมก็ไปอีกหลายที่ในอำเภอปลายแล้วก็มีร้านหนึ่งฮะ
เป็นร้านขายผ้าพันคอผมก็ซื้อแล้วเขาก็ทักว่า
ดีจังซื้อให้ยายใส่กันหนาวเหรอคะ
ผมก็นึกถึงป้าน้าทั้งหลาย นะแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่พอกลับมาดูภาพนี้ ผมเข้าใจเลยครับ หลังจากภาพถูกโพสต์ไป
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเข้ามาคอมเมนต์ด้วยด้วยความหลอนเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้ตั้ง
ข้อสังเกตว่าภาพคุณยายชัดเกินกว่าเป็นผีหรือเปล่าวะ เออมีเงามีเงานะ
ใช่ไหมน่าจะเป็นคนหรือเปล่าแต่ด้วยจังหวะเนี่ยอาจจะเป็นตอนที่เขาหลับตา
ยายมีปัญหาทางสายตาจึงภาพออกมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ซึ่งเจ้าของภาคบอกคงต้องหาโอกาสกลับไปตามหาคุณยายคนนี้อีกครั้งหนึ่งครับ

ก็ในสุดรู้ที่มาที่ไปแล้ว

คุณฮะเมื่อวานนี้คนคิดว่าโดนผีหลอกกันทั้งนั้นเลย

ก็อย่างที่บอกว่า เฉลยอะ
เพจช่างภาพโพสต์ภาพวิวเนี่ย

ก็มีแค่ทุกคนหลอนกันหมดแหละ

เปิดเผยว่าจากกรณีที่มีข่าวสะพัดในสื่อโซเชียล
กรณีที่ถ่ายรูปติดวิญญาณที่สะพานประวัติศาสตร์

นะฮะมีข่าวไปปุ๊บตนได้ให้เจ้าหน้าที่ของอำเภอปลายเนี่ย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปสำรวจ
ที่สะพานประวัติศาสตร์อำเภอปลาย

รูปที่บอกว่าผีสางนางไม้
บุคคลคุณยายผีมาโผล่

ที่จริงแล้วชื่อคุณยายเป็นคุณยายลูก

อายุของคุณยายเจ็ดสิบเก้าปี

ถามว่าคุณยายไปทำคุณยายเดินเอ็กโซไซด์
คุณยายจะเดินผ่านไปผ่านมา
ออกกำลังกายจะเดินเล่นอยู่แถวบริเวณประวัติสะพาน

เป็นคนเดินตรงที่ยายเดินอะเห็นป่ะ
เห็นทั้งตัว เอาเป็นสะพานเป็นซี่ซี่ซี่ซี่แล้วก็เดินพ้นเสาพอดี นะฮะ

อุ้ยน่ะตัวน้อยน่ะ นะฮะ
ในที่สุดแล้วเขาก็บอกขอให้ผู้โพสต์เนี่ย

แล้วในที่สุดเขาก็เอาภาพคุณยายมาแล้วนะฮะ

สักพักเฉลยมาคนจะได้ด่าเอาให้ถูกนะฮะ

เล่าซะหล่อเลยตามไปซื้อผ้าพันคอด้วยอะ
แต่ว่าไปตามเจอแม่ ก็คุณดูสิ
เล่าสตุผมก็เลยมาซื้อผ้าพันคอ
คนในร้านก็เลยทักว่าซื้อให้คุณยายเหรอครับ
มันช่างเหมาะสมกันจริง
แม่เห็นไหมถ้าผู้ว่ารู้ปุ๊บผู้ว่าสั่งตรวจสอบ

มะเนี่ยแหละมโนแจ่มของจริงเลยล่ะ
เอาเหรอ แหมหนูก็ต้องลบสิคะโป๊ะขนาดนั้นต้องลบนะคะลูก
ไม่ลบก็โดน เมื่อวานคนแชร์กันสนั่นบอก
พูดถึงขั้นว่ายายคนนี้น่าจะเคยแบบเอออยู่ตรงนั้น
ก็สมัยสงครามโลกเพราะสมัยสะพานนี่ไง
สงครามโลกเขาเอาเหล็กมาจากไหน
น่าจะไปบอกว่าน่าจะทับยายตายแล้วก็ยายก็สิ่งอยู่ในเหล็ก
ทับยายทำไมยายสิงเหล็ก
ยายสิงในเหล็กไม่ได้นะโดนน้ำยายสนิมขึ้นนะ

เหรอ อู้เล่ากันมาอย่างกับหนังผี
ขออนุญาตขอกราบขอบพระคุณที่ไลน์มาอวยพรนะคะ

ยายไม่ใช่ขอบคุณท่านผู้ชม

อยู่บนสะพานก็ยายอยู่ข้างบนนะ

นี่พี่เหมียวอวยพรวันเกิดแล้วนี่

เขาบอกว่าหลวงพ่อเปิดใจค่ะ
โยมถวายเพลผ่านแอปเป็นไง

รับพรผ่านวีดีโอคอลนะคะ
หลวงพ่อบอกว่าเชื่อค่ะว่าวัดเนี่ยอยู่ที่ใจนะ
เขาทำกันเต็มเลยคือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเนอะ

ก็อย่างที่บอกว่าเราสั่งอาหาร
สั่งของแล้วก็โอนผ่านแกรปผ่านแอปไป
แอปก็เอาไปส่งแล้วก็ ทำการ ถ่าย อาหารวาง เอา อาหาร วาง
แล้วก็ถ่ายวีดีโอคอร์แล้วก็รับพรกัน
อย่างนี้ก็ได้นะคะตามที่หลวงพ่อบอกว่าอยู่ที่ใจนะคะ
อนะคะผู้สื่อข่าวก็สอบถามนะคะ
ได้เหรอ ทำแล้ว ไงทำแล้วไง คน นี้ก็รับอยู่หน้าจอคนที่ทำบุญไปไม่รู้ ทำแล้ว เจ้าของเฟซ
ได้จริงเหรอ ก็เนี่ยเขาทำแล้วเนี่ยค่ะในข่าวก็บอกว่าทำแล้ว
เขาบอกว่าเนี่ยมีเนี่ยคุณคุณปีลำยองเที่ยงธรรมอายุ สิบสาม ปีอาชีพทำทัวร์กล่าวว่า
วันนี้ได้เห็นคนบริการส่งของนะคะ ก็รู้สึกชอบใจมาก เออ
หลวงพี่อิทธิจึงพูดขึ้นมาว่าผมมีเฟซบุ๊กติดต่อได้

พระ จริงเหรอ หลวงอิทธิพูดขึ้นมาว่าผมมี เฟซบุ๊ก ติดต่อได้ทำไมไม่ ว่าอาตมา
ตนจึงอยากทำบุญก็เลยสั่งน้ำไปถวายพระ
จากนั้นก็สั่งข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวของตนเองด้วยหนึ่งกล่อง
พอรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งนะก็มานั่งเล่าให้หลวงตาฟัง
คือว่าพระครูอดุลคุณาธรเนี่ยนะคะ
เจ้าของเอ่อเจ้าอาวาสวัดนิคมประทีปเนี่ย
ฟังถึงเขาเรียกว่าวิวัฒนาการของสังคมปัจจุบัน

ก็บอกว่า ทำได้ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรนะประมาณนี้ค่ะ
ก็ทำได้ไหมล่ะ ทำไปแล้ว
ฟังของพี่บอกแม่ จำได้ไหมล่ะ
หลวงพี่บอกว่า พี่ว่าไงคนนี้ไม่ใช่นี่คนส่ง

ในสังคมบรรพือเนี่ย เวลาเราก็ปลาก็ยากให้โยม
มาวัดมาเจอหน้ามาแล่งกันแบบนี้

เพียงแต่ถ้าคนในเมืองมีความจำเป็น
ที่จะต้องทำงานทำการไม่มีเวลามากนัก

บุญมันบุญมันแปลว่า การสละนะบุญมันแปลว่าการสละกิเลส
ความโลภความโกรธความหลงถ้าเครื่องมืออะไรก็ตาม
มันมีส่วนในการทำให้เราได้ขัดเกลาตัวเองเนี่ย
เหมือนกับการที่เราสร้างในนี้อย่างน้อยก็คือจิตเราปรารถนาที่เราจะให้ท่านใช่ไหม
อยากจะเสียสละอยากจะทำบุญจิตเนี่ยมันเป็นกุศลอยู่
ทำมันก็ได้บุญเหมือนกันผมมองว่า
ในฐานะที่แม่เป็นเจ้าแม่คนหนึ่งในการทำบุญ
อะฉันเชื่อไม่รู้ฉันเชื่อว่าเวลาทำบุญฉันต้องทำกับมืออะ
อย่างโอนเงินอย่างนี้โอเคมุดช่วยไม่รู้ตัวเอง
ในเรื่องการให้ทานได้ แต่ถ้าเกิดแม่ ได้สมมุติโอนเงินไป
ก็แม่จะไปมูด้วยไงแม่ต้องเอาตัวเองไปเจอกับพระไง สมมุติปล่อยปลาอย่างเงี้ย สมมติจะไปปล่อยปลาอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเราจะไปขับ
ไปปล่อยแม่น้ำบางประกงอย่างเงี้ยเขาบอกอย่าปล่อยนะปล่อยตอนนี้บาปนะมาน้ำก่อยตายหมดเออฉันก็เออ
เหมือนนี้หรือเปล่าอย่างกรณีอย่างคุณแม่อะเราฝากเพื่อนไปทำบุญทำกระถิ่นใส่ซองไป
มันก็อยู่ที่เจตนาเปล่าวะอยู่ที่เจตนา
พอจิตสละเงินสละทรัพย์สละอะไรก็ตาม

แต่เมื่อกี้พระก็บอกไงเพราะว่าอยากก็อยากให้มาสนทนาธรรมกับที่วัดเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดมีความจำเป็น มีความจำเป็น
อย่างนี้ถ้าพี่ผัดไทยนอนแมพอยู่บนเตียงอย่างนี้
แล้วพี่ผัดไทยอยากทำบุญอย่างนี้
ต่อไปนี้ก็ให้แก๊ปแก๊ปหรือแบบว่าแก๊ปไบท์แก๊ปเบ้ยอะไร
มาคอยตักบาทแทนแล้วแล้วก็เดี๋ยวเออเปิดเปิดเปิดไลฟ์หน่อย
ทำแล้วพอแล้วก็สวดมนต์แล้วก็แผ่ส่วนกุศลใช่ไหม

เขาบอกว่าไม่ว่าจะทำใส่บาทอะไรนั้นคือทานนะ
แต่เป็นทานทานที่ดีทานให้เนี่ยคือเป็นทาน
บุญที่จะได้นี่คือการปฏิบัติธรรม นั่นคือถึงจะเป็นบุญ อืม
แต่ก็คือมันก็มาคู่กันมาคู่กันคือเรานั่งสมาธิวิปัสนา
เขาบอกจะได้บุญอย่างไรเพราะตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำบาปอะไรเลย
ไม่ได้ทำผิดศีลใดเลยสักข้อเดียว
ยิ่งเราปฏิบัติภาวนานานแค่ไหนบุญก็จะเกิดขึ้นเท่านั้น
เขาถึงได้แบบนั่งสมาธิไปชั่วอะไรนะ
ผีเสื้อขยับปีกบุญก็มหาศาล
เพราะตอนนั้นพี่ก็ถามพระไงจะได้บุญได้ไงนั่งนั่งสมาธิไม่ได้
ก็ตอนนั้นโยมไม่ได้ทำบาปอะไรเลยไม่ผิดสินใดสัก
คือไม่ได้ทำเพิ่ม ยกเว้นว่านั่งทับมดมดตาย
แต่คนส่งข่าวมาแล้วคุณแม่พระที่คุณแม่พรานบุญนะ
ที่คุณแม่ไปสร้างไว้รุ่นคุณแม่นะราคาขึ้นนะตอนนี้
ไม่คุณแม่หนูงงคุณแม่ไปสร้างไว้ตอนไหน

ไม่เป็นพระรุ่นคุณแม่เนี่ยอ๋อเหรอไม่

ไม่ก็คือไปยกก็ไปกับแองจี้นี่ไง

ของของแท้แบบจริงอะ
อยู่เนี้ยอยู่เนี้ยอยู่เนี้ย แต่คุณหนุ่มเนี่ย แม่ไม่เห็นบอกเลย

ต้องให้เล่าเรื่องแบบว่ามีใครมาฟังเทศแบบ

เล่า ทำหนังได้เลยเนี่ย ซีนเนี้ยขอซีนเนี้ยเจ๊ขอ ห้ามให้คนอื่น เออเนี่ย จริงเป็นหนัง จริงแล้วแบบว่า กระเทย
คุณแม่ พวกเธอ กระเทยปากหมากันยังรู้ไหม

เออทำไมแบบพวกนี้เป็นคุณนายบ้านนอกเนอะ

เทยนะเสร็จแล้วปุ๊บจำอีแก่นได้ไหมล่ะ

หยิกไปผลักเขาทำไมเขาไม่พูดด้วย
นี่ตั๊กทุกคนออกมาปุ๊บตั๊กเท่าไหร่

เยอะไหมตั๊กถ้าเห็นไปเท่าไหร่ กี่คน

เป็นร้อยเป็นเยอะเลยเหรอเธอ มาฉลองโบสถ์ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ?

มีข่าวร้ายแล้วเหลือเกินนะคะ

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
เกิดที่นู่นเลยนะคะที่อำเภอนามนนู่นนะ

ไม่ทราบว่าคนหญิงสาวคนดังกล่าวน่ะ

เขาก็เลยเข้าไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะเธอ
น่าจะอยู่บริเวณป่าลอยต่อระหว่างอำเภอนามน

เจ้าหน้าที่ก็แยกย้ายกันค้นหานานเลยนะฮะ
ชั่วโมงเพราะมันมืดเนื่องจากบริเวณ

ประกอบกับไม่มีบ้านคนจนกระทั่งพบรถกระบะ

จอดติดลมอยู่ที่กลางป่า

ของจังหวัดกาลสินแล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
ซึ่งห่างจากหน้าผานะฮะ

คือถ้าไหลลงไปนี่คือตกเหวเลย

เหตุที่เขาไม่ได้ตกลงไปเพราะรถนั้นติดลม
เป็นทรายโชคดีแล้วแม่คุณเอ้ย
เจ้าหน้าที่ผู้ประสบเหตุยืนรอคอยความช่วยเหลือ

เป็นไปด้วยความยากลำบากพร้อมกับขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา

โอ้โห สี่ชั่วโมงชาวบ้านเออขับรถไปเนี่ย
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยแบบมันกลางดึกไงใกล้ๆเช้าอะ
เกิดมารับมามากรีดยางก็เลยมาช่วยกันใช้คนเยอะมาก
นะฮะด้วยความสามารถของทุกคนที่ร่วมกันเนี่ยนะคะ
ก็ทำรถนำรถยนต์ขึ้นมาได้แล้วก็ขับลงเขาไปอย่างปลอดภัย
จากการสอบถามหญิงสาวคนดังกล่าวก็ทราบว่าเป็นแม่ค้า
ผลไม้อยู่ที่กุชินารายอำเภอกาลสิน
ก็มาซื้อผลไม้ที่ตลาดไทยเนี่ยปฐุมนี่แหละ
แล้วก็จะไปขายที่กาลสินขากลับใช้ทางลัดเธอ

เอ๊ะทำไมทางมันแคบลงแล้วก็เป็นเป็นลกขึ้นเรื่อย
เธอก็ไปมารู้อีกทีเข้าไปในป่า

โชคดีจริงเนี่ยแสดงว่าเจ้าป่าเจ้าเขายังช่วยหนูนะเนี่ยนะ
โชคดีที่ตนหยุดรถก่อนแล้วก็ขับไป
ก่อนที่จะขับไปถึงจุดที่หน้าผาอีกห้าสิบเมตร

เพราะว่าไม่ใช่ถนนด้วยเป็นทรายเป็นอย่างนี้

แล้วก็ถ้าหากไม่หยุดรถเนี่ยก็อาจจะตกเหว

อย่างไรก็ตามขอบคุณเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกู้ภัยทุกคนนะคะ
ที่มาช่วยให้ตัวเองได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย
ชื่อกาลสินกุศลส่งเนี่ย
สมาคมร่วมใจกาลสินกุศลสงเคราะห์
บางทีมันก็ดีบางทีมันก็ไม่ดีนะ

มันบอกว่าเป็นทางรัฐเราไปอะที่จะไปขึ้นเขาใหญ่
แต่ไปทาง นครนายกเอ้ย ไปทาง โอเค เออ เออเออ
ไปทำอะไร ปลาจีนอะข้างปลาจีนฝั่งปลาจีน
แล้วก็เข้าไปแบบปิ้งนองแล้วเป็น

ดาวเทียมมันมองลงมาแล้วมันเห็นว่าไปอีกนิดนึง

คุณทักทายพี่เหมียวต้องทักทายชาวตลาดท่าเสด็จนะที่หนองคาย
เขาบอกว่าตอนเย็นทุกวันแองจี้เขารักเธอมาก
ในตลาดท่าเสร็จเขาจะเปิดข่าวใส่ไข่ไทยรัฐทีวีเลย

ขายหมูยอขายอะไรอย่างนี้เยอะแยะเลย

เหรอคะแม่ ดูต่อนะคะ แล้วเขาบอกว่า

หมดทุกคนค่ะ ฉันต้องไป ทำบุญค่ะ ไปทำบุญค่ะ ไปทำบุญค่ะ ทำไมไม่ไปกับพี่หนุ่มคะพี่หนุ่มเสีย เสียใจ นะ หนุ่มเสียใจเลยไม่เห็นมันเสียใจอะไรเลย
สียใจเขาบอกว่าคนทิ้งเขาหมดเลย

ช่วงหน้าไปดูข่าวบันเทิงกันบ้างนะ
พลอยเชอร์มานเขามีหนุ่มคนใหม่เหรอ มุ้งมิ้ง ให้แน่นะไม่ใช่อ่านข่าวไปเดี๋ยวฉันโด
มีมีแล้วพอมีแล้ววันนี้เขาลงแล้ว
บุ๋มเมื่อวานบุ๋มก็มีวันนี้พลอยบ้างช่วงหน้าค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสาวที่หลายคนเนี่ยจับตามองคุณยายพลอย
พลอยเวลาที่แบบว่าหนึ่งไอ้ปูปายาหนึ่งไอ้พลอย
หนึ่งเวลาที่สมมุติมีความรักมันจะทุ่มเทกับความรักจริง

คนก็รู้เนื่องจากไอ้พลอยเนี่ยมันก็โสดมานาน
นานมากนะพูดถึงแต่ไหนเนี่ย

พลอยเชอร์มานเนี่ยที่ห่างหายจากความรักไปนาน
มีแค่แคปชั่นเบาออกมาให้เดากันบ้างแหละ

ล่าสุดพลอยเนี่ยก็ทำให้แฟนต้องจับตาเรื่องความรักเยอะ
หลังจากเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพเจ้าตัวกับถูกหนุ่มคนต่างชาติคนหนึ่ง

แล้วก็เหมือนจะเปิดเผยกันอย่างเรียบร้อยแล้ว

เออตอนหลังเนี่ยพลอยมันชอบมาเที่ยวกับลิเดียมาอยู่กับลิเดีย
เสร็จแล้วรู้สึกนี่เนาะแองจี้เนาะเป็นเพื่อนของน้องชายลิเดีย

หลังจากที่ภาพนี้บรรดาเพื่อนก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันแบบแจกหัวใจแบบรวย
โดยเฉพาะคุณนายลิเดียเนี่ยก็ยังโพสต์รูปสาวพลอยคู่กับหนุ่มหล่อคนนั้น
ลงในไอจีนี่นี่แฟนใหม่เขา

ไปเจอกันที่รู้สึกงานอะไรชาวเบบี้ชาวเวอร์อะไรที่บ้านลิเดียไง

มีความรักสักทีนี่นั่นไง

ตอนนี้ถ้า บุ๋มปนัดดา
มาด้วย มีความรักไงคนมีความรักกันไง

ตอนนี้ถ้าใครมาหาพลอย
ลิเดียก็จะให้ร้องเพลงให้ฟัง ทำไมอะ
ไม่ว่างจริง
ใช่ไหมไอเดียรู้สึกไอเดียจะเป็นคนหาให้ป่ะแองจี้

ดาราคนไหนไม่มีแฟนอะไปบ้านลิเดีย เขาเพื่อนเยอะ

อ๋อมีฝั่งผัวฝั่งน้อง
เอาไปดูก้อยกับพี่ตูนบ้างนะคะ
เล่นใหญ่ในปีใหม่เนี่ยนะคะเห็นมุกห่างของคู่รัก
คู่รักสายสุขภาพอะ สาวก้อยเนี่ยเขาไม่ต้องมองไหนกันเขา cover แฟนตัวเอง

ที่แบบว่าใช้แล้วทิ้งเนี่ยนะคะเออจึงส่วนพี่ตูนข้างๆนั้นถ่ายซิ cover เป็นใคร จริงๆนะไม่ก้อยก้อยเป็นเป็นพี่ตูนแต่พี่ตูนที่อยู่ข้างน่ะที่ ใครคะ
จะหาให้ดูโอ้โหแต่ท่าได้ว่ะ
ทาได้แต่หน้าไม่ได้อะพี่ตูนพี่ตูนไม่ควรเอาผมขึ้น

โอเคค่ะนิดเดียวนะคะ

รุดเยี่ยมคุณยอดนครนายกนะคะ

เพื่อนซีตลกตกอับนะเขาเขียนอย่างนี้นะ
จากกรณีพระสมุทรสุดประสิทธิชาคโรนะคะ
หรือพระหม่อมเหยินอดีตดาราตลกชื่อดังนะคะ
เดินทางไปพบกับนายสมัครผลประเสริฐหรือยอดนครนายก

อดีต ศิลปิน ตลก ชื่อดังรุ่นเก่าหลังทราบว่าเออพี่ยอดเหรอ

ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากที่บ้านน้องสาวที่นครนายก

เปิดคลิปนาทีที่พระหม่อมเหยินไปพบหน้าคุณยอดนะคะ

พี่ยอดก็ถวายเพลงเนอะ
แต่พี่ก็ดูเหมือนไม่เจ็ดสิบนะดูยังดูยังหนุ่มกว่านั้นนะ

เผยว่าอาการป่วยของพี่ชาย
มักจะมีอาการวูบวาบนะคะแล้วก็หน้ามืด

จนเคยล้มมาแล้วก็ต้องเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดนะคะ
วอนสังคมให้ช่วยเหลือเรื่องข้าวสารอาหารแห้ง
เนื่องจากฐานะทางบ้านไม่ดีนะคะ
พี่ชายมีเงิน พี่ชายมีเงินผู้สูงอายุหกร้อยบาท ว่ายังไงเอออยากช่วยอย่างเงี้ย

ใช่พี่ยอดนี่คือก็ดารา ดาราตลกอะยุคคาเฟ่
ไม่นึกเลยว่าพี่ยอดจะป่วยแล้วไปอยู่ลำบาก
ถ้าเกิดว่าใครอยากทำบุญเดี๋ยวตามไอจีเนอะ
เวลารักษาตัวเองนี้มันหมดหมด จริง ใช่จริงนี่ไง

บางทีมันก็มีเรื่องจังหวะชีวิตที่มันนะ
เดี๋ยวกลับมาบางคนเห็นภาพแชร์เกี่ยวกับออสเตรเลียกัน

พระองค์หนึ่งก็คือพระเจสัญญังของเราตอนนี้อยู่ที่ออสเตรเลีย

เราก็ต้องบินทบาทด้วยจะกลับมาเล่าเอาภาพให้ดูกันฮะ

บวชทีแล้วนะนี่ โอ้โหไม่สองไม่สองหลายละหลายละ

มีพระบี้กับพระบี้สุกิตกับเจษฎาเขาแบบว่าถึงเวลาปุ๊บเขาชอบไปบวช
เจสัญญังเนี่ยได้ละทางโลกฮะแล้วเดินทางไปศึกษาธรรมะเนี่ย

ตอนนี้จริงแล้วเขาไปอยู่มาเนี่ยเกือบสองเดือนแล้วนะฮะ
เกือบสองเดือนแล้วก็ยังคงปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด
เวลาที่เจเนี่ยพระเจบวชเนี่ยคือเคร่งคัดจริงต้องยอมรับ
ทั้งนี้ประเทศออสเตรเลียที่เรารู้กันเราเห็นภาพแชร์กันมาหมีโคล่าตายจิงโจ้ตายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไฟป่าเนี่ย เผาแบบจริงแล้ว
ล่าสุดพระเจสันได้โพสต์ภาพสวมหน้ากากป้องกันมลพิษ
ขณะที่ ปฏิบัติกิจของสงฆ์ในตอนเช้าก็ยังต้องออกบิณฑบาตอยู่
ท่านก็ออกเดินบินทบาทในบรรยากาศท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยฝุ่นควัน
ซึ่งผลกระทบจากการไฟป่าเนี่ยแหละพร้อมกับโพสต์ภาพให้กำลังใจผู้ประสบภัย

ที่กำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ครั้งนี้โดยเขียนข้อความว่า
ขอให้ทุกชีวิตจงแคล้วคลาดปลอดภัยพ้นจากทุกภัยในครั้งนี้
หากดวงจิตชีวิตต้องจากโลกนี้ไปขอให้มีสวรรค์เป็นจุดหมายปลายทางด้วย

ขอบคุณเจ้าของภาพทั้งที่เป็น

เขาบวชที่เป็นปีพี่บวชที่
ครั้งที่เราไปอยู่กับท่านวอก็เป็นปี
แล้วพอมาเล่นละครเป็นเล่นเป็นผู้ร้ายวะ

เอาจริง เขาเลยเป็นเมดแล้วกันใช้คำว่าเมด เอาจริงว่าพวกนี้

บวชบวชบวชแบบเป็นพิกษุนีเลยอะ

แต่หน้าตัวจริงคือเด็กมาก วัยรุ่นมาก วัยรุ่นในเรื่องชอบเล่นเป็นแม่นม ตัวจริงนมยาว ไม่ใช่นมยาวนมยาวโดนแซวเรื่อยเลย ระวังนะเหยียบนมอะไรฉันก็เลยแบบอืม สะดุด เออ สะดุด

แต่เรื่องกินกันมันก็ต้องกินกันอยู่แล้วเป็นผัวเมียกัน
แต่หมายถึงว่าคงทำงานกันเยอะเกินป่ะใช่ไหม

นี่ลองไปทำกิฟต์อะแล้วพอพอเลิกทำอะบางคนทำกิฟต์
ไม่มาว่ะแต่ไปกระตุ้นร่างกายแล้วคราวนี้ มาเต็มเลย ต้องการคนเดียวมาเต็มเลย เห็นไหม แต่นุ้ยก็ วันไทม์เลยนะ มา เหรอ ก็ไอ้นุ้ยสุจิราไง ไอ้นุ้ยสุจิรา ก็มาเองหมดอะ แต่พี่พี่นุ้ยเขา ทั้งอุ้ยพี่นุ้ยเขาทั้งยาจีนยาอะไรเขาถึงพี่นุ้ยอะ เหรอ แต่ครั้งเดียวเลยนะ
เขาถึงเขาของเขาถึงตอนนั้นเขาเครียดมากแต่พอเขาเจอแล้วว่าเขาถึงเลยอะ คนที่สองนี้วันวันไทม์นะวันไทม์นางบอกทุกรายการนะ พรุ่งนี้ กลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาติ
Happy Birthday พี่เหมียวมีความสุขมากฮะ